ไม่ได้ขับรถขับราไม่ได้ขับรถโดยประมาทเลยนะฮะ
แต่กลายเป็นว่ารับเคราะห์เสียชีวิตครับ

เพราะมีรถที่เกิดอุบัติเหตุชนกันนะฮะและทำให้รถพยาบาลเสียหลัก

รถที่ขับชนพ่อก็คือรถพยาบาลของโรงพยาบาลซึ่งไม่มีคนไข้
เนื่องจากเขาไปส่งคนไข้ที่บ้านมา
โดยรถกระบะได้รับการว่าจ้างให้ไปทำงาน
เด็กอายุสิบหกเท่านั้นเองเป็นคนขับ

ถนนลื่นเนื่องจากฝนเพิ่งจะหยุดตก
หลังจากนั้นเมื่อรถสองคันชนกันตรงทางแยก
รถพยาบาลเสียหลักพุ่งเข้ามาชนพ่อ

เจ็บที่สุดตอนที่รู้ว่ารถที่ชนพ่อเราเสียชีวิต

เธอมีการโพสต์คลิปออกมา
เป็นคลิปเหตุการณ์ในจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุ

เลี้ยวขวาทันทีตัดหน้ารถพยาบาล
แล้วรถพยาบาลขับทางตรงมา
ชนท้ายเขาให้จนเสียหลัก
หลังจากนั้นรถพยาบาลพุ่งไปไหนฮะ

ดูจากคลิปนึกว่าตกข้างทางธรรมดา

นี่นะครับแล้วทำให้เสียชีวิต
คุณพ่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้

บอกว่ารถกระบะคันที่ขับตัดหน้ารถพยาบาล
แหมว่าจ้างเด็กอายุแค่สิบหกเอง
เป็นคนขับได้ยังไงนะครับ

ทั้งสองคันไม่ได้ชะลอความเร็วสักคันหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วก็กระทั่งทำให้พ่อต้องจากไปอย่างกระทันหันนะครับ

เขาบอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ไม่ได้ขับรถขับราไม่ได้ใช้รถใช้ถนน
เป็นเหตุที่ไม่ได้ก่อแต่ต้องมารับเคราะห์กรรม
ต้องเสียชีวิตจากความประมาท
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นความประมาทของคันไหนกันแน่แหละนะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลนะพอเธอโพสต์คลิปนะ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าแน่นอนแหละ
รถกระบะคันนี้ขับเลี้ยวขวาทั้งที่เห็นรถพยาบาลเขาพุ่งมา
บางคนก็บอกว่ารถพยาบาลน่าจะช้าอีกนิดนึง
เพราะว่าคุณไม่มีอะไรนะไม่มีคนป่วยคนไข้อยู่ในรถ
เออนะครับและหลายคนบอกว่าฝนตกถนนลื่นแบบนี้มันอันตรายจริง
คุณดูสิแต่รถกระบะเนี่ยการตัดสินใจนี้ผิดนะ

เรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องที่แชร์ต่อกันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของคดีตำรวจอยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
เป็นคนขับรถกระบะบรรทุกไม้
รวมถึงต้องเรียกสอบสวนคนขับรถพยาบาลนะฮะ
เพิ่งจะกลับมาจากการขับไปส่งคนไข้ด้วยนะครับ